คุณผู้ชมพาไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดหน่อยค่ะ
คือคนร้ายเขาฉวยโอกาสตอนที่มันเกิดเหตุการณ์ขึ้น

แล้วเดี๋ยวดูนะว่ามันเกิดอะไรที่วงสีดำวงแดงอยู่เนี่ยค่ะคุณผู้ชม
เห็นไหมมันเป็นจังหวะแป๊บเดียวเท่านั้นเองค่ะ

เขาหยิบโทรศัพท์มือถือที่วางไว้กับพื้น
เอามาใส่กระเป๋ากางเกงแล้วก็ขี่ออกไปจากปั๊มเลย
กล้องวงจรปิดเนี่ยจับภาพได้
นี่คือปั๊มปตทสาขาพนมไพรนะคะ

เสื้อคลุมสีดำกางเกงขาสั้นใส่หมวกกันน็อกเต็มใบ

ไม่ได้ติดแผ่นป้ายทะเบียนแล้วก็มาเติมน้ำมันในปั๊ม

หันหลังให้แป๊บเดียวเองจังหวะตอนนี้ค่ะ
คนร้ายเขาหยิบมือถือของพนักงานเนี่ย
คือพนักงานเอามือถือวางไว้ที่พื้น

ก็หยิบแล้วก็ใส่กระเป๋ากางเกงของตัวเอง
หลังจากนั้นขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปเลยค่ะ

คนที่เขาเป็นผู้เสียหายเนี่ยนะคะ

มันเกิดขึ้นเมื่อวันศุกร์ตอนช่วงเย็น

กับพนักงานสอบสวนสพพนมไพร

จริงเป็นของเพื่อนพนักงานผู้หญิงที่วางเอาไว้

เป็นคนเติมน้ำมันให้เสร็จแล้วปั๊บเนี่ย
คนร้ายคนนี้เขาก็ยื่นแบงค์ร้อยให้
หลังจากนั้นนายฮาริสก็ทอนเงินให้

แล้วก็ใส่กระเป๋ากางเกงคือเขาทำแบบเนียนมาก

เกี่ยวกับชีวิตส่วนตัวข้อมูลที่เกี่ยวกับการทำงานเนี่ย
ทำงานมาเนี่ยแทนที่จะเอาเงินไปใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน
ต้องเจียดเงินส่วนหนึ่งมาเก็บเงิน

ดังนั้นอยากให้ตำรวจเนี่ยติดตามตัวคนร้ายคนนี้ที่เห็นจากกล้องวงจรปิดเนี่ยมาดำเนินคดีด้วยนะคะ ครับ